คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่เรื่องราวความรักดีกว่านะคะ

แต่บอกว่าความรักเนี่ยมีให้กันทุกวันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
กลายเป็นรักอมตะของคุณอาไกลสอนแล้วก็คุณแม่พึ่งพุ่มพวงแล้วกันคุณผู้ชม
เพราะว่าแม้คู่นี้นะคะแม้ว่าภรรยาคู่ชีวิตเนี่ย
อย่างราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ
จากไปเกือบสามสิบปีแล้วค่ะแต่ต้องบอกนะว่าความรักที่คุณอาไกรสอนอะ
มีให้ภรรยาไม่เคยเลือนหายนะ
เพราะไม่ว่าจะเป็นวันคล้ายวันเกิดหรือว่าวันครบรอบการจากไปของแม่พึ่งเนี่ย
คุณอาไกลสอนค่ะก็จะจัดพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้อย่างเสมอ
เราก็นำเสนอข่าวอยู่ตลอดเวลานะคะ
แล้วก็ล่าสุดค่ะทำเอาเหล่าแฟนคลับนะถึงกับหัวใจพองโตเลย

คุณอาไกลสอนเนี่ยได้หอบดอกกุหลาบสีแดงช่อโตเลย
เป็นสีที่แม่พึ่งนั้นชื่นชอบค่ะ
นำไปวางไว้ที่หุ่นแม่พึ่งพุ่มพวงนะคะ
ก็วางไว้ตรงท่าน้ำค่ะ
ภายในวัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเอง
ว่าทุกปีในเดือนแห่งความรักเนี่ย
จะต้องนำดอกไม้มาให้กับภรรยาทุกปีเลย
ปีอาจจะไม่ตรงกับวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะคะ

แต่ปีนี้ค่ะโชคดีเหลือเกินเดินทางมากรุงเทพ
ก็เลยสามารถนำดอกไม้นำให้กับแม่พึ่งได้โดยตรง
ตรงวันแห่งความรักพอดีเลย
แต่อยากจะบอกกับภรรยานะคะหากว่าแม่พึ่งได้ยินอยู่นะ
ไม่ว่าจะเป็นวันไหนค่ะก็รักแล้วก็คิดถึงเขาตลอดไป
ไม่ใช่แค่เฉพาะแค่วันนี้เท่านั้นนะ

ไหนค่ะคุณผู้ชมค่ะดิฉันเสียงใสขึ้นมาเลยนะคะ

พรุ่งนี้ค่ะก็จะเป็นวันแห่งความหวังของเหล่านักเสี่ยงโชค
บันเทิงไทยรัฐค่ะก็เลยขอถามถึงคุณอาไกรสอนสักหน่อย
คุณอาคุณอาได้มีโอกาสไปเสี่ยงจับลูกปิงปองนะ

คุณอาบอกอ้าวก็เปล่านะช่วงนี้
ก่อนจะทิ้งท้ายว่าอาเดินทางไปวันที่สิบสี่พอดีนะ
เอออาจจะแบบว่าตรงวันที่สิบสี่

เป็นมงคลจังหวะประจวบเหมาะพอดี

เอง แต่จะคิดยังไงก็คิดได้แหละคุณผู้ชมนะเพราะว่า